มีคุณแม่ของเด็กชายวัยสิบขวบคนหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
มาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนอืม
บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกเพื่อนบ้านเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
เอาถ่านไฟแดงนะฮะ จี้ไปที่หน้าท้องแถวสดือ
อุ้ยถ่านหมายถึงว่าถ่าน ที่เผามาแล้วเหรอคะแดงเลย
อย่างนั้นเลย นี่นะฮะแจ้งความไปเนี่ยห้าวันแล้ว
คดียังไม่คืบหน้าเลย อยู่ที่สพเมืองชนบุรี
ค่ะ เผื่อพี่ตำรวจอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ
อาจจะได้อธิบายเข้าใจกันนะครับแต่ว่าแม่ของเด็กเขาบอกว่าห้าวันแล้ว
คดีมันไม่คืบถามว่าทำไมลูกชายถึงถูกเอาถ่านไฟแดงจี้เนี่ยที่หน้าท้องตรงสดือแบบนี้นะครับ

คือทางคนทำเขาอ้างว่าเด็กดื้อ

ไม่ได้โดนคนเดียวนะครับเพื่อนของน้องก็โดนด้วยอีกคนนึง

ยังตามตัวไม่เจออีกคนนึงนะแต่เป็นเพื่อนของเด็กเขานั่นแหละนะ
แม่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของลูกชายนะครับนี่สภาพบาดแผลที่หน้าท้อง
ใกล้กับสดือของน้องนะฮะอายุสิบขวบนะครับ น้องตั้มนะนี่ฮะ
ใช้ถ่านที่ยังแบบมีไฟแดงอยู่เลยอะนะ
ก็คือร้อนจีเอาง่ายเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา

มาห้าวันแต่คดีมันไม่คืบหน้า

กลับมาจากขายของค่ะก็เรียกลูกชายให้ไปอาบน้ำ
ลูกบอกไม่ยอมอาบแม่ก็ถามทำไมไม่อาบน้ำ ค่ะ
ลูกบอกอาบเดี๋ยวเจ็บแผลที่สะดือ แม่ก็บอกอะไรแผลอะไร ไหน เออ เออเป็นอะไร
เปิดมาดูหน่อยซิพอเห็นแผลอุ้ย มันเหมือนถูกไฟมาจี้อะ
เป็นแผลไหม้วงใหญ่เลยนะ ไม่ใช่เกาแล้วถลอก
ว่าไปเล่นสนอะไรก็ถามลูกว่าโดนอะไร
ลูกบอกว่าเมื่อช่วงเย็นไปเล่นแถวร้านขายของชำ
อยู่ไม่ห่างจากบ้านหรอกไปกับเพื่อนอีกคนนึง
แล้วเจ้าของร้านจับเปิดเสื้อเอาถ่านไฟแดงเนี่ยจี้คนละที
จนเป็นแผลแบบนี้แม่เขาก็ไปที่ร้านนั้นเลยนะ
อยู่แถวบ้านไปถามเจ้าของร้านขายของชำเป็นผู้หญิง
ถามว่าเออมาทำลูกเขาทำไมเพื่อนลูกเขาด้วยสองคนเนี่ย
เจ้าของร้านบอกก็เด็กมันดื้อ

เท่านี้ไม่พออันนี้แม่เขาอ้างนะ

แม่บอกเจ้าของร้านคนนี้ยังบอก

ถ้าเจอสามีเธอเนี่ยป่านี้รับรองเด็ก
ไม่มีวันได้กลับไปเจอหน้าแม่แล้ว

ไลน์ไปถามเขาเขาก็บอกว่าลูกเราดื้อนู่นนี่นั่นเขาก็บอก

แล้วพรุ่งนี้ไปถามไปอะไรเขาก็ยัง ก็ยังยืนยันว่าลูกเราดื้อ
เราก็เลยบอกว่าถ้าดื้อก็ไม่สมควรมาทำกับลูกเราแบบนี้
เพราะว่าเขายังเป็นเด็กแล้วถ่านไฟมันก็ร้อนเนอะ
เขาก็ไม่พูดอะไรเลยเขาก็เฉย
ถ้าเกิดว่าน้อง ถ้าเกิดว่าพี่แฟนเขาอะค่ะ ทำเองอะน้องจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เลย
อยากให้เขารับผิดชอบแต่เขาก็ไม่มาพูดคุยอะไรเลย
อยากให้เขามาดูแลรับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบไม่ยอมพูดคุยอะไรเลย
ส่วนทางคดีเนี่ยถ้าแม่เขาเอาเรื่องก็เป็นคดีอาญานะฮะ
ทำร้ายร่างกายได้เลยนะแต่คดีมันไม่คืบหน้าห้าวัน ค่ะ
ก็ฝากพี่สพเมืองชนบุรีก็แล้วกันคุณแม่เขาบอกไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
อย่างนี้ต้องเชิญสหวิชาชีพมาแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วคุณไปทำลูกเขาได้อย่างนี้ได้ยังไงอะ ไม่แต่คือต้องบอกก่อนว่าจริง
ให้เป็นพ่อแม่จะสั่งสอนลูกแบบนี้มันก็ไม่ได้นะพี่อุ๋ย
ไม่ได้ อันนี้มันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายไหมอะ หรือเจ้าของร้านชำตรงนั้น
ถ้าเกิดเออมันใช่ไม่ใช่อย่างไรก็บอกมาได้นะ เออหรือเผื่อเป็นอุบัติเหตุหรือยังไงหรือเปล่า
แต่แม่เขาบอกว่าลูกเขายืนยันว่าเขาเจออย่างนี้ลูกเขาเจอว่าลูกเขาบอกว่าอย่างนี้